ปลาไหลทองปากแดงตัวนี้หน่อยชาวบ้านบอก
ถ้ามาแปลกอย่างนี้ให้โชคไหมล่ะจ๊ะ

ปากของน้องก็สวยแปลกตาหางก็สีสดใสเหมือนกัน

ที่ปากและที่หาง
เป็นสีส้มทองแดง
เออแต่ลำตัวเป็นสีเหลืองส้ม
ไปถามเจ้าของบ้านดีกว่า
คุณสังวานศรีราเกตอายุห้าสิบปี
บอกว่าก่อนหน้านี้เพื่อนบ้านได้ไปดักปลา

แต่ดันได้ปลาไหล่ตัวนี้กลับมาด้วย

สังเกตว่าปลาไหล่ตัวนี้ลักษณะสวยงามลำตัว
ปากแดงหางแดงไม่เหมือนตัวไหน มันราวกับว่าเป็นปลาไหลทาลิปสติกอะ เออปลาไหลรักสวยรักงามแปลกตาแบบนี้เลยเลี้ยงเอาไว้ค่ะ
ทุกคนบอกเออแปลกดีสวยด้วย
บางคนมาสังเกตดูใกล้ค่ะ
ไม่ได้ดูปากไม่ได้ดูหาง
ดูลวดลายที่เป็นเหมือนตัวเลข
ชี้ชวนกันให้ดูเลยค่ะว่าเป็นอย่างไร
งั้นเราไปชวนดูกับเขาด้วยเลยดีกว่า

เป็นเลขอะไรคะ เห็นเป็นเลขอะไรคะ
เลขหาเลขเก้าเลขอะไรวะ ไม่เจ็ดก็หนึ่ง

เออเดี๋ยวนี้คุยกันแบบภาษารหัสอะไรแปลก

กันแต่พี่สังวานเจ้าของเขาบอกไอ้ปลาไหล่ตัวนี้ยิ่งดูยิ่งน่ารัก
เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ยิ่งหลงยิ่งรัก

แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาเชื่ออย่างนี้
นี่มันไม่ใช่ปลาไหลธรรมดานะ
มันเป็นลูกหลานพญานาค

ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดแบบนี้เพราะเหตุผลอะไร
แต่เขาเชื่อว่าไหนมันมาแบบนี้แล้ว
ก็หวังว่ามันจะให้โชคด้วยเช่นกัน
ไม่ธรรมดาครับปลาไหล่สีทองตัวนี้

มันมีปลายสีแดงปากสีแดง
จ้า แล้วถ้าเฮ้ยถ้าแบบนี้ เห็นจริงด้วยอะ
ปลาไหลสีทอง

ปากปากไม่แดงนะ ปลาไหลตัวนี้ปากดำ

เคยมีคนบอกผมไงว่าถ้าผมไม่มีหูเนี่ย ปลาไหลชัด แล้ว
แล้วถ้าคุณมีหู อ่าถ้าผมมีหูเนี่ยนะ

แต่ถ้าไม่มีหูก็อุ๊ยปลาไหล เออแต่ปลาไหลไม่น่าจะให้โชคนะ